นี่มีส่งเข้ามานะคุณว่านครปฐม

แต่เนี่ยเป็นอิทธิพลของพายุมู่หลา
นั่นเองที่ส่งผลกระทบกับบ้านเรา

ตกเป็นชั่วโมงแล้วสภาพเป็นยังไง

คุณเขาขี่เรือไปตรวจเลยเหรอ

เออที่เห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
จริงมันไม่ใช่เรือเห็นไหมข้างหน้า

ใช่ค่ะแต่สภาพน้ำตรงนี้ไม่ใช่คลองนะคุณนี่คือถนนน่ะแล้วบ้านคนดูสิคะน้ำท่วม
นี้ฝนตกหนักค่ะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งอำเภอประจันตคาม

แล้วคุณคิดดูนะน้ำบนเขาที่มันสะสมอยู่
ไหลทะลักลงน้ำตกทานทิพย์น้ำตกคลองช้างคลานนะคะ
แล้วน้ำป่าไหลพัดเร็วแรงด้วยสูงสองเมตรกว่า
พ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่ด้านล่างของน้ำตกนะ

ใช่ค่ะคิดดูสิพอน้ำมันไหลเข้าท่วมเนี่ยนะ

หนีขึ้นไปหลบอยู่บนชั้นสองปล่อยเลย
ทรัพย์สินที่ของที่จะขายสองหมื่นกว่าบาท
เอาให้มันลอยหายไปต่อหน้าต่อตาเลย

จะช่วยชีวิตแม่ไว้ก่อนแม่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ

ก็มีแค่แม่คนแก่คนหนึ่งที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อย

คือไม่หนีแม่ไปไหนอะคือ

ไม่ต้องกลัวยังไงผมก็ไม่หนีแม่ไปไหน
ตอนนั้นคือฝ่าน้ำเข้าไปในบ้านเลยใช่ไหม?

ก็ยังพบด้วยว่าบริเวณสะพานข้ามคลอง
ชำปางริมตลิ่งเรียบขอบสะพานทั้งสองฝั่ง

น้ำมันไหลไปสมทบกันที่คลองบ้านโป่งโรงเซ็น

ทีนี้ก็เลยต้องประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านนะ
ให้เฝ้าระวังมวลน้ำตรงนี้ด้วย
นะฮะต้องระวังกันนะคุณนี่ดูสิ

คุณผู้ชมฮะส่วนที่จังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
ก็เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลทะลัก
เข้าท่วมเส้นทางเข้าหมู่บ้านห้วยเสือนะฮะ
หมู่บ้านใกล้เคียงอีกหลายหมู่บ้านก็รับผลกระทบเหมือนกัน
เขาบอกเคราะห์ดีชาวบ้านได้รับการแจ้งเตือนก่อนนะครับ
ทำให้เก็บข้าวของขึ้นที่สูงไว้ได้ทัน

ไหลผ่านในพื้นที่หนึ่งชั่วโมง

แต่ตอนไหลมามันไหลเร็วนะครับ

เด็กนักเรียนไม่สามารถที่จะกลับเข้าบ้านได้นะครับ
ก็ต้องมีรถของเจ้าหน้าที่มารับนะครับ

ไหลท่วมพื้นที่หมู่บ้านในเขตตำบลบุฟ้ายอำเภอโพงามนะครับ

แต่ก็ยังเตือนอยู่ฝนตกทั่วไทยนะฮะ
จากอิทธิพลของพายุโซนร้อนมู่หลานนะครับ
นี่เดินทางกันลำบากนะคุณฮะดูสิ

เพราะว่าน้ำป่าจากเทือกเขาเนี่ยนะคะ
ไหลเชี่ยวกรากสีขุ่นสีแดง

ซัดบ้านที่อยู่ริมคลองแปดหลัง
ตรงคลองชำปางในพื้นที่หมู่แปด

นายประเสริฐพรมนาชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกตอนนั้นน่ะนะ

ได้ยินเลยเป็นเสียงน้ำเหมือนกับฝนตกใหญ่ฝนตกมาหนักอะ
แล้วก็มีเสียงหินในคลองกลิ้งกระทบกันดังไปหมดเลย
ผมไม่ทำแล้วกลับบ้านเลยดีกว่า
ว่ายน้ำกลับเข้าไปในบ้านแล้วอุ้ม อุ้มคุณแม่เนี่ยนะคะเออมา

นี่แหละค่ะก็อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชม
มันได้รับผลกระทบทั้งหมดเลยนะคะ